ก็เริ่มนับกันแล้วนะเจ็ดวันอันตรายครับไปดู ซะหน่อยเลยฮะ ใช่ใช่
เพราะว่าที่จังหวัดเลยครับมีเป็นกระบะนะหักหลบรถคันหน้า
แล้วก็เสียหลักข้ามเลนไปชนกับรถตู้เหตุการณ์นี้เจ็บหลายคนเลยฮะ
นี่คือบนถนนมะลิวันบ้านน้อยสะพานยาวครับอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย
นี่รถตู้คันนี้สีบรอนทะเบียนหนึ่งเก้าสี่เจ็ด
กรุงเทพเนี่ยคนขับชื่อนายนิคมครับไปโดนกระบะสี
ดำอีกคันทะเบียนกาลสินนะของนายรุ่งเพชรข้ามเลน
ชนอย่างแรงเลยคุณผู้ชมจนรถทั้งสองคันพุ่งตกข้าง
ทางไปทั้งคู่พังเสียหายครับ ในรถตู้สีบรอนเนี่ย
มีคนเจ็บเป็นผู้โดยสารนะแปดคนกู้ภัยต้องเร่งช่วย
เหลือนำตัวออกมา นี่ฮะ พอเอาตัวมาจากรถได้ก็พาส่ง
โรงพยาบาลภูกระดึงไปแต่ว่าคนขับทั้งคนขับรถตู้ทั้ง
คนขับกระบะสีดำปลอดภัยครับทั้งสองคนเลยเหตุเกิด
ตอนแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้เกือบเกือบเก้าโมง จากการ
สอบถามด้วยทราบว่ารถตู้นะกำลังพาผู้โดยสารไป
อำเภอชุมแพรจังหวัดขอนแก่นส่วนกระบะคู่กรณีครับ
ขับตามรถเก่งมาคันหนึ่งมุ่งหน้าไปอำเภอวังสะพุง
ทีนี้พอมาถึงจุดเกิดเหตุคุณผู้ชมฮะจู่รถเก๋ง
ข้างหน้ามันเบรกกระทันหัน คนขับรถกระบะตกใจตกใจแล้ว
หลบรถเสียหลักข้ามเลนเลยก็เลยไปชนรถตู้ที่วิ่ง
สวนมาดังสนั่นวันไหวนี่คันนี้กระบะดำมันเป็น
อุบัติเหตุแรกเลยนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงเจ็ดวัน
อันตรายของเทศกาลปีใหม่ของจังหวัดเลยด้วย ก็ช่วยกัน
รณรงค์ ค่อยขับนะคุณผู้ชมฮะขับขี่บนท้องถนนเนี่ย
ก็มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แล้วก็ระวังรถคัน
ข้างหน้าเรารถคันข้างหลังเราด้วยนะฮะ ค่ะนี่แหละคุณ
ผู้ชมแล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องของตัวเลขเจ็ดวัน

ตัวเลขของวันแรกน่าจะออกมา

ตัวเลขปีนี้ทั้งยอดผู้บาดเจ็บ